ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสองบาท

แนะนำร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ

ตั้งอยู่ที่หน้าสนามกีฬากลาง

นันมณัฐจิรสันตระกูลอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีเนี่ยร้านนี้นะเป็นร้านกาแฟสูตรโบราณนะ
แล้วต่อมาก็ขยับขยายมาขายก๋วยเตี๋ยวด้วย

ถ้วยใหญ่ราคาปกติเลย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
แต่เจอวิกฤตโควิดใช่ไหมคุณ

ทำยังไงดีปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หน่อย
มาขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำถ้วยเล็กไหม

ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีรายได้เพิ่มเข้ามา
หรือแม้กระทั่งคนที่เขารายได้น้อย
เขาอยากทานเขาทานในงบที่เขามีจำกัด
ก็เนี่ยชามถ้วยน้อยสองบาท

แต่ปกติคุณจ่ายช็อตนึงมันไม่สองบาทไง

กว่าอีกคุณไปกินที่ไหนอะสามร้อยกินที่ไหนมา

อ๋อตอนนี้เขาปรับกลยุทธ์แล้วเหมือนกัน
แต่ว่าคุณดูมันอาจจะดูจุ่มจิ๋มเล็กน้อย

คือบางคนทานแบบถ้วยปกติเหลือ

ทานไม่หมดเส้นไม่หมดอะไรอย่างนี้

เรื่องรสชาติของก๋วยเตี๋ยวต้มยำทุกถ้วยเนี่ยออกมา

มีเส้นมีเนื้อมีลูกชิ้นมีผัก
ก็จะมีเส้นเล็กใช่ไหมคะลูกชิ้นหมูสับหมูแดงกากหมูเกี้ยวกรอบถั่วฝักยาว

แล้วก็ราดด้วยน้ำต้มยำสูตรเด็ดของเขา

สั่งเยอะที่สุดที่เคยทานก็คือสองร้อยห้าสิบถ้วย
เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว เยอะมากวันละสองบาทช่วยดิฉันคูณหน่อย
แต่เขาบอกว่าแต่ละวันเขาขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน ถ้วย

จากก๋วยเตี๋ยวสองบาทแล้วจริงที่ร้านเขามีเมนูอื่นด้วย

อย่างที่บอกไปนะคะหรือเป็นขนมปังไหม
นมปังปิ้งอะไรอย่างนี้ก็เอาไว้สั่งตอนรอทานก๋วยเตี๋ยว

จริงคือก็ปรับกลยุทธ์ปรับตัวในสถานการณ์แบบนี้
เฮียเจเขาบอกว่าตั้งใจว่าอยากให้ร้านเนี่ยเป็นจุดขายของจังหวัดลำพูนด้วย
คือถ้ามาลำพูนทั้งทีอยากจะให้แวะไปอุดหนุนเฮียเจหน่อย
ในอนาคตอาจจะมีอาหาร
หรือมีอะไรต่างที่เข้ามาเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวรอติดตาม

ไหนก็มีก๋วยเตี๋ยวที่เป็นถ้วยตะไลเล็ก

ข้าวกะเพราถ้วยเล็กเออเอาเคียงกันเลย
ข้าวไข่เจียว คุณทำไหมคุณทำไหม

ชอบแบบซื้อหลายช็อตอยู่แล้วไง

แต่จริงถ้าทำนี่ขายคุณชนะได้นะ
ได้อยู่ผมชอบอยู่แล้วมาเป็นช็อตถาดอย่างนี้

นะได้ไอเดียกันไปเคยซื้อเยอะสุดกี่ช็อต
อย่าถามเยอะสิ เวลาถามก็พูดไปเรื่อยอะ
เออเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดว่างั้นเถอะเอาอย่างนี้ ไม่ต้องเครียด อืม
โมไว้หลายหลายหลายช็อต ไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องสง